อีกหนึ่งหนุ่มที่หล่อเหมือนกันเลยนะคะ
ยูโรยศวรรษนั่นเองวันก่อนหลายคนตกใจ
เห็นน้องเป็นวัยรุ่นแข็งแรงเล่นกีฬาก็บ่อยจู่
ถูกหามส่งโรงพยาบาลกันแบบตั้งแต่ข้างสนามไงตกใจนะคุณผู้ชม
คือเราเพิ่งทราบจากปากยูโรเองว่าไม่ได้เกิดจากการทำงานหนักจนวูบนะ
แต่เป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณอย่ามองข้ามนะฟังดี
แพ้กุ้งอย่างหนักแพ้กุ้งจนวูบเป็นลมลงไปเลยเนี่ย
คือวันนั้นยูโรเล่าให้ฟังว่าก็คือทานอาหารเสร็จกันไปสักพักแล้วก็ปล่อยย่อยแล้วแหละ
เตะบอลกับเพื่อนไปเตะบอลกับพี่เข้มนี่แหละ
ระหว่างกำลังวิ่งวิ่งอยู่ผื่นขึ้นวิ่งไปก็คันไป
คันไม่พอหายใจไม่ออกคุณผู้ชมโอ้โหยูโรบอกเลยว่าวันนั้นหวิดเดี้ยงคาสนามอะ
โชคดีที่พี่น้องเพื่อนพ้องสังเกตอาการพี่เข้มหัสวีอยู่ในเหตุการณ์
พอดีก็เลยหามส่งโรงพยาบาลทันคุณผู้ชม
ไปฟังเสียงยูโรคนโสดที่แพ้กุ้งหน่อยค่ะ
สารที่เราแพ้เนี่ยมันมันก็อยู่แค่ตรงนั้น

คันไปทั้งตัวแล้วแบบหายใจไม่ออกตาแดงก่ำ
เฮ้ยบอกเพื่อนว่าเฮ้ยกูไม่ไหวแล้ว

แต่ครั้งนี้รู้สึกว่าเราควรหยุดแล้วแหละ
เข้มหัสวีร์นั่นแหละก็เลยนอนเป็นเพื่อน

แล้วกับสาวที่สาเนี่ยที่มีข่าว

แต่อนาคตก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ยังได้ลุ้นอยู่นะ
เราก็ขยันแซวบ่อยสิเออเผื่อดาราเขาฟังนักข่าวแซวเยอะทุกวันใจอ่อนน้องมา ใช่